ไม่แน่ใจว่าคุณพระช่วยหรือว่าต้องช่วยคุณพระนะคะ
เพราะว่าล่าสุดลูกศิษย์ลูกหาของพระธรรมชโย
ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ค
ปกป้องพระธรรมชโยกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็มีการออกมาโพสต์ข้อความต่อต้านกันด้วยค่ะ
ไปดูกันที่วัดพระธรรมกายกันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ได้มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ปลุกระดมเชิญชวนลูกศิษย์ทุกคนให้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ในเพจ เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
เป็นภาพพื้นหลังสีฟ้ามีข้อความเขียนไว้ว่า
เราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อธรรมชโย
ซึ่งปรากฏว่าก็ได้รับเสียงตอบรับจากลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีแฟนเพจของวัดพระธรรมกายอีกหนึ่งเพจนะคะ
ออกมาโพสต์ภาพลักษณะคล้ายกับพระธรรมชโย
กำลังนอนอาภาษณ์อยู่พร้อมกับบทกรรม
ชาวเน็ตหลายคนร่วมกันแห่แชร์ภาพนี้กันว่อนโลกโซเชียลมีเดียเลยนะคะ
รวมถึงแฟนเพจของลูกศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก
ก็ได้ร่วมกันแชร์ข้อความเรียกร้องต่อภาครัฐบอกว่า
การออกหมายจับพระผู้ไม่ต่อสู้เป็นการสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น
อันนี้คือฝั่งที่ออกมาปกป้องพระธรรมชโยนะคะ
ทีนี้มาดูฝั่งที่ต่อต้านกันบ้างนะคะ
ออกมาโพสต์ภาพประชดประชันวัดพระธรรมกาย
ด้วยการแชร์ภาพพื้นหลังสีส้ม
เขียนข้อความว่าไม่เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของพระธรรมชโยค่ะ
ก็ให้ความเห็นต่อภาพล่าสุดของพระธรรมชโยว่า
ป่วยขนาดนี้ทำไมไม่พาไปโรงพยาบาล
ทำไมให้อยู่แต่คลินิกภายในวัด
รวมถึงแฟนเพจเป่าบุญจิ้นก็ออกมาอ้างว่า
ภาพพระธรรมชโยที่นอนอาภาษณ์อยู่นั้นเนี่ยนะคะ

ปิดท้ายที่แพทย์คนหนึ่งนะคะได้ออกมา
แสดงความคิดเห็นไม่มีพระรูปไหนที่ป่วยแล้ว
ให้เก็บตัวอยู่เงียบนอนนิ่ง
แต่สามารถนั่งรถตู้ไปโน่นนั่นนี่ได้หรอก
หรือถ้าในสำนักจะมีหมอที่ดีกว่า
หมอก็จะได้ส่งคนไข้ไปหามั่ง
แสดงความคิดเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดค่ะ